วัดนี้บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ววัดแทบแตก
เพราะว่าชาวบ้านนับหมื่นคนนะคะ
เขาไปร่วมพิธีฉลองโบสถ์
ไม้ตะเคียนทองที่วัดพุทธวนาราม
แล้วเจ้าภาพเนี่ยแจกคันหนึ่งล้านบาท

ให้เป็นล้านแล้วคนเป็นหมื่นอะคุณ

เอามาดูกันดีกว่าเมื่อวานนี้เองนะคะ
บรรยากาศที่วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็น
ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านนักท่องเที่ยวนับหมื่นคนนะคุณ
มาเข้าร่วมพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตร
แล้วก็ฉลองโบสถ์ไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก
และเขาบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในแถบภาคอีสาน

ผู้ที่ร่วมงานเขาก็เข้าแถวรับเงินโปรยทาน

จากพระครูภาวนาชายานุสิตประธานสงฆ์
ซึ่งทางคณะเจ้าภาพเนี่ยถวายเงินสำหรับโปรยทานครั้งนี้

ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะแจกทานสำเร็จเสร็จสิ้น

กับผู้ที่ได้มารับไป ผมอยากไปรับบ้างจังเลย
หมดแล้ว แต่ถ้าเราไปรับเราจะทำยังไง ผมจะเอาเสื้อไปสักสองตัว เราจะทำไงอะ แล้วก็
สลับเสื้อแล้วเวียน เป็นคุณนี่นะ จะแจ้งฉันจะแจ้ง นี่มัน มิจฉาชีพ นี่มันมิจฉาชีพที่แท้จริงคุณเป็นมารของวัดจริงๆเลยนะ คือนอกจากคุณเข้าไปอะคุณขโมยขันจนเขาต้องเจาะรูแล้วอะ ขโมยรองเท้า แค่คิดก็อื้อหือ เออ
ห้ามคนหน้าตัวแบบนี้เข้านี่ค่ะทั้งวัดทุกวัดนะคะ
นี่ค่ะทางวัดทุกวัดนะคะนี่ฉันเรียนแจ้งนะคะ แปะซีล็อกหน้าแปะหน้าวัด
แล้วก็ห้ามเข้านี่คือบุคคลอันตรายของวัด
เข้าไปทีไรสร้างแต่ความเดือดร้อนนะคะ
เล่าถึงโบสถ์ไม้ตะเคียนบ้างดีกว่า
ไม้ตะเคียนทองหลังนี้ใช้เวลาสร้างนานกว่าห้าปี
มีเสาขนาดใหญ่ที่หาชมได้ยากด้วย
คุณต้องบอกเลยว่าเสาขนาดใหญ่นี้เรียงรายไปถึงสามสิบสองต้น
บอกเลยว่ามูลค่าในการก่อสร้าง ยังไง
ประมาณเท่าไหร่สองร้อยล้านบาทค่ะ
สวยมากเนอะเป็นวัดสวยเหมือนกันนะคะ
มีโอกาสแวะเวียนไปนะมหาสารคาม
จริงยังไม่เคยไปเลยอะมหาสารคามนี่ยังไม่เคยไป

ใช่เป็นพื้นที่ที่มีวัดเยอะสถาบันการศึกษาก็เยอะ

มีงานอย่างนี้อีกเดี๋ยวจะเตรียมเสื้อไปสักสิบตัว
เอาไปแจก เอาไปเวียนรับ เอาไปใส่เปลี่ยนเวียนรับทาน
เจ้าอาวาสจำหน้าไว้นะคะ
หน้าอย่างนี้ไม่ค่อยซ้ำด้วย